ลุงรูปนี้ค่ะกลับจากบินทบาทแล้วคงเปรี้ยวปากหรืออย่างไร
แล้วก็เป๊กไปเป๊กใหญ่แล้วสุดท้าย

สภาพคือหมดสภาพอะค่ะ
หลวงลุงรูปนี้ค่ะคือคุณเรืองฤทธิ์ศรีมังคลา
ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าตอนนี้ศึกแล้วนะ
อายุหกสิบปีเป็นพระลูกวัดแห่งวัดภูช้างน้อยอำเภอเชียงคาญจังหวัดเลย
จุดที่หลวงลุงก็เรียกหลวงลุงตามเรื่องก่อนนะ

นอนไร้สติอยู่ใต้ต้นตะขบริมทางข้างศาลเจ้าเชียงขานเนี่ย

พูดจาวกวนนักข่าวไปถึงก็ไปถามว่า
ยังไงล่ะคะกินเหล้าเยอะไหม
คำตอบกลับมาบอกเป๊กเดียวซื้อมาสามสิบบาท
แม้แต่เป๊กเดียวนี่เมาหัวทิ่มเลยนะ

เป๊กเดียวแหมท่านเมาเลยนะท่านนะ

คุณผู้ชมทีนี้ก็เลยนำตัวหลวงลุงเนี่ยนะคะไปตรวจสอบ

โอ้โหสอบถามนะคะว่า

อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จริงๆอายุตัวเองหกสิบนะคะ

ไม่รู้ว่าจะไม่เมาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
ตำรวจเลยบอกแหมถ้าตอบแบบนี้พิจารณาตัวเองเลยดีไหม
หลวงลุงก็ตอบแบบโอ้ไม่มีปัญหามันจะยากอะไร
งั้นตำรวจบอกให้เจ้าอาวาสศึกเลย
ก็เลยต้องศึกโดยตามระเบียบนะคะ
หลวงลุงรูปนี้เนี่ยค่ะจำพรรษาอยู่ที่วัดภูช้างน้อยมานานแล้วนะคะ
แต่ก็ชอบแอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
พระลูกวัดหรือใครที่เห็นก็เอือมระอาล่ะค่ะ
ล่าสุดคือวานนี้เช้าวานนี้ออกไปบินทบาท

จนสุดท้ายชาวบ้านมาเห็นว่าเมาแบบนี้ค่ะ
ครับหลวงลุงเปรี้ยวปาก

เขาให้ดิฉันเล่าเร็วแต่ว่ารายละเอียดสำคัญดิฉันอยู่ครบค่ะคุณผู้ชมค่ะ